คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เอามาเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขี่รถจักรยานยนต์
ใช่ครับ เห็นหลายครั้งแล้วรถขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ถ้าไม่อยู่ด้านข้างรถใหญ่ ไปอยู่ด้านหน้า หรือบางทีอาจโดนเบียดอะฮะ โอ้โฮ
ครับ อันนี้เหตุเกิดกลางสี่แยกไฟแดงรถบรรทุกพ่วงคันนี้เขาบอกว่า
เขาจอดติดไฟแดงอยู่คันแรกไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์มาตอนไหน

โอ้โหปาดมาแบบนี้คุณรถบรรทุกเขามองไม่เห็น ใช่
เพราะรถจักรยานยนต์คันเล็กแล้วมาปาดหน้ากระชั้นชิดนะฮะเชื่อไหมฮะ
ว่าเหตุการณ์นี้คุณลุงที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ถูกทับฮะแขน ขาดนะฮะ ใช่ ใช่แล้วคือต้องบอกก่อนว่า
คุณผู้ชมเอาจริงนะความสูงของรถอะ มันเป็นการคือมันจะบดบังสายตา ครับ ใช่
เวลารถเล็กแบบนี้เราถึงพยายามเอาข่าวแบบนี้มาเตือนให้เป็นอุทาหรณ์ว่ามันอันตรายมาก
จังหวะเขาออกตัวมันไฟเขียวไงแต่ทำไมถึงไปปาดอยู่ด้านหน้าเขา

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะตรงบริเวณสี่แยกประปาค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าวันนี้นี่เอง
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ที่จังหวัดแพร่
คนที่เป็นคนขี่มอไซค์คุณลุงท่านนี้บาดเจ็บสาหัสล่ะค่ะ
ตำรวจก็ไปไปดูที่เกิดเหตุก็เป็นตรงที่กลางสี่แยกไฟแดงตรงนี้เลย
รถพ่วงอีซูซูก็จอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สีแดงดำเนี่ยล้มอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็ไปทราบชื่อคนบาดเจ็บก็คือนายมนตรีค่ะขัตติยวราอายุหกสิบหกปีแล้ว
ถูกรถพ่วงทับแขนซ้ายโอ้โหสาหัสอะ
ทีนี้ทางไปสอบสวนถามกับคนขับรถพ่วง เจ้าตัวเล่าแบบนี้ว่าตัวเขาว่าออกจากเมืองแพร่มา
จะไปบรรทุกข้าวโพดที่อำเภอลองความหมายแสดงว่ารถเขายังเป็นรถเปล่าอยู่นะ
เขาบอกระหว่างมาถึงสี่แยกไฟแดงคือมาจอดคันแรก
ตอนแรกก็มีการมองกระจกหลังแล้วแหละเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้จอดด้านหลังอยู่ข้างๆฟุตบาท
เขาก็ไม่คิดอะไรหรอกเขาก็มองที่สัญญาณไฟจราจร
คือเขามองกระจกด้านซ้ายแล้วนะเออเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างแล้วล่ะ
เออแล้วเขาก็คิดไม่คิดไงว่ารถคันนี้จะมาปาดอยู่ด้านหน้าเขา
เพราะว่าไฟเขียวเขาก็ออกตามสัญญาณไฟปกติ
ไปทับอะไรสักอย่างหยุดรถค่ะ
แล้วก็เลยรู้ว่าทับมอเตอร์ไซค์ของลุงคันนี้
เจ้าตัวบอกอะนะคะว่าตอนระหว่างติดไฟแดงอะ
มองล่าสุดก็เห็นอยู่ว่าลุงอยู่เลนซ้ายทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้
โชคดีที่รถของเขามันยังไม่ได้บรรทุกสินค้าอะไร
รถมันก็เลยน้ำหนักยังเบาอยู่ ครับ
คือเขาบอกโชคดีอย่างหนึ่งก็คือยังทับแขนนะคุณ
คือไม่ได้ทับศีรษะฮะตอนแรกเห็นภาพแบบนี้
เมื่อกี้นะนึกว่าทับศีรษะไปแล้ว

ค่ะก็แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวคนบาดเจ็บเนี่ย
อาการสาหัสส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนแล้วค่ะที่โรงพยาบาลแพร่ญาติญาตินะคะ
ก็มีการให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตัวคุณลุงออกมาซื้อผักที่ตลาด
เห็นว่าออกมานานผิดปกติมารู้อีกทีก็ถูกรถชนแบบนี้แล้ว
แน่นอนเดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะคะ

เขาบอกโอ้ผมเนี่ยไม่คิดเลย
ว่าลุงแกจะปาดขวามาแบบนี้นะ
ฝากเตือนด้วยสำหรับรถจักรยานยนต์ทุกคันเลย

พวกผมก็ต้องขับระวังเหมือนกันนะครับ